ฟุตบอลไทยในชุด สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบเก้า ปี แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ปี
มีการประกาศแล้วนะครับว่าจะได้รับสัญญา สาม ปีเป็นแบบ หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ
ไม่ได้ต่อต่อเนื่องยาวประเมินผลงานเป็นปีต่อปี
ซึ่งก็จะเริ่มงานเต็มตัววันที่หนึ่งเมษายนนี้
เข้ามาดูแลทีมชาติไทยทั้งสี่ชุดโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือ
เด่นคือความต่อเนื่องของทีมชาติไทยในแต่ละชุด
เพราะว่าโค้ดในชุด สิบสี่ ปีจะต้องขึ้นไปเป็นผู้ช่วยในรุ่น สิบหก ปี
รุ่นสิบหกปีก็จะเป็นผู้ช่วยนะครับของโค้ชสิบเก้าปีต่อ
และสิบเก้าปีก็จะขึ้นเป็นผู้ช่วยของรุ่นยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ต่อเนื่องคือต้องมีคนไทยเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับหนึ่งคน
ให้ข้อมูลกับโค้ชชาวสเปนที่จะขึ้นตรงนะครับ
กับทางสมาคมสำหรับโค้ชไทยที่จะจ้างครั้งนี้รับงานที่อื่นไม่ได้นะครับ
แต่ว่าร่วมมือกันเพื่อสร้างวิธีการให้ไทยนั้นมีประสิทธิภาพ
แล้วก็จตุพรประมวลบานในรุ่นสิบเก้าปีนะครับ
ในการแข่งขันรายการพิเศษที่ฮ่องกงทั้งสองชุดนะครับ
ซึ่งก็บอกว่าขณะนี้พยายามศึกษาข้อมูลรวมถึงพื้นที่ในการก่อสร้าง
และจะเสนอเรื่องไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณและนำเสนอถึงความเป็นไปได้ครับ
เพื่อมอบรางวัลประจำปีให้กับผู้ที่ทำผลงานโดดเด่นในวงการฟุตบอลของเอเชีย
สโมสรแล้วก็ระดับชาติเป็นครั้งแรกนะครับที่ไทยนั้นได้โอกาสในการจัดงานครั้งนี้
ก็คาดว่าจะมีการจัดขึ้นในช่วงปลายปีครับ
ส่วนวันนี้ย้ำอีกครั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมแถลงข่าวร่วมกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้สิทธิ์นะครับในการเป็นผู้รับลิขสิทธิ์
อย่างเป็นทางการในการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่สมาคมเป็นผู้จัดการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สอง
ที่โรงแรมบรรยันทรีนะครับสาธรณ์
งานจะเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครับติดตามรายละเอียดได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ